พูดถึงอีกหนึ่งเรื่องแล้วกันนะครับเพราะว่าเราก็มีเรื่องของกีฬานะครับหลายชนิดที่จะลุ้นไปโอลิมปิกเกมรอบสุดท้ายเทควันโดเนี่ยก็ผ่านไปแล้วนะน้องเทนนิสเนี่ยมีโควต้าหนึ่งคนแล้วเดี๋ยวต้องคัดกันเพิ่มนะครับแต่ล่าสุดนะครับไปดูกันหน่อยนะครับแผนของเทควันโดวางแผนอย่างไรนะครับในการเก็บตัวฝึกซ้อมครับ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ค่ะ

รายการนะคะในเดือนมีนาคมคือศึกชิงแชมป์เอเชียนะคะไทยก็จะส่งชุดใหญ่ไปแข่งด้วยนะคะรุ่นที่เป็นความหวังในประเภทต่อสู้ก็ยังเป็นรุ่นห้าสิบเจ็ดกิโลกรัมหญิงและก็ห้าสิบแปดกิโลกรัมชายค่ะ
ก็ขอให้ไปเต็มโคต้าไม่พอนะครับแล้วขอให้มีเหรียญติดไม้ติดมือกันมาทุกคนเลย
หวังน้องเทนนิสด้วยอยากให้ได้เหรียญทองสักทีนะคะ